ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ตอนที่เกิดเหตุนะฮะ
หลังจากได้ตัวคนก่อเหตุแล้ว

นอกจากพบตรที่ลงพื้นที่ไปนะ

คุณชาดาไทเศษรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย

ซึ่งก็ได้รับมอบหมายจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ให้ดูแลเรื่องการปราบรามผู้มีอิทธิพลใช่ไหม

ที่เขาประชุมคอรมอกันอยู่แล้วคุณชาดาออกมาก่อน
ทีนี้พอคุณชาดานะไปดูพื้นที่
ไปดูเรื่องของการควบคุมตัวผู้ก่อเหตุอะไรได้เสร็จเนี่ย

ก็คือตอนที่คุณชาดาเนี่ยลงมาจากห้าง

เดี๋ยวให้ดูภาพชัดนะฮะลองดูตรงนี้หน่อย
อ่าเนี่ย มันเป็นจังหวะตรงนี้นี่แหละ มันดราม่าอะไรคะพี่อุ๋ย
ตรง รัฐมนตรีชาดานี่ตรงนี้
แต่ทีนี้คนเห็นถ้าเห็นแวบอย่างนี้ไม่เท่าไหร่นะ
แต่พอไปหยุดเป็นภาพนิ่งเนี่ย

คนก็เลยไปดราม่าไปตีความไปมีคำถามว่าเอ๊ะ

เขากำลังตึงเครียดกันอยู่ด้านใน

ท่านรัฐมนตรีท่านี้ลักษณะแบบนี้มันคืออะไรยังไง

คุณชาดาเองบอกผมก็อยากจะชี้แจงเหมือนกันนะ
บอกว่าเมื่อวานนี้ที่ไปที่ที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะสยามพารากรเนี่ย
เพราะว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยอยู่ใกล้แถวนั้นพอดี
ก็รีบเดินทางเข้าไปเพื่อจะไปช่วยเหลือประชาชน
ไปดูสถานการณ์เหตุการณ์ในห้าง
ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะไปขึ้นไปถึงตรงจุดเกิดเหตุ
เพราะเขาคุมตัวคนก่อเหตุได้แล้วใช่ไหมอยู่บนชั้นสามของห้าง
เพราะรู้ดีว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ต้องการไปอยู่แถวหน้าประตูห้างเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
แต่พอไปถึงเนี่ยไปเจอผอบตรพอดี

พลโนเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านลงพื้นที่มาพอดี
ท่านก็เลยชวนรัฐมนตรีชาดาบอกขึ้นไปด้วยกันเพราะตอนนี้สามารถควบคุมตัวคนก่อเหตุได้แล้ว
เป็นเด็กชายวัยแค่สิบสี่ปีเท่านั้น กำลังพูดคุยเจรจาอยู่
ท่านก็ขึ้นไปพร้อมกับพบตรแต่ไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดว่า
ตอนที่ไปคุยแล้วไปเจอเด็กเนี่ยได้คุยได้ถามอะไรยังไงกันบ้าง
มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนอยู่ในสำนวนคดีด้วย
เอาเป็นว่าเด็กก็เด็กแต่ผิดก็คือผิดคุณชาดาบอก
ขณะเดียวกันคุณชาดาบอกไอ้เรื่องเนี่ยที่หาว่าผมลงมาแล้วผมมา
ยกมืออะไรนิ้วโป้งนิ้วโป้งสองมือ เหมือนกับยิ้มดีใจ
หรือว่ายิ้มแสดงความรู้สึกอะไรยังไง อันนี้ไม่ใช่เลยนะฮะ
คุณชาดาบอกขอให้ดูภาพเคลื่อนไหว เพราะตอนนั้นเดินลงมาเนี่ย
เอาขอดูภาพเคลื่อนไหวหน่อยคุณชาดาบอกขอให้ดูภาพเคลื่อนไหว
ที่เดินลงมาจากห้างเมื่อวานซ้ายมือขอให้เป็นภาพเคลื่อนไหว
คุณชาดาบอกว่าพอเดินลงมาสื่อมวลชนอยู่กันเยอะใช่ไหม
สื่อมวลชนก็เหมือนกับต้องการจะขอสัมภาษณ์เกี่ยวกับเหตุการณ์ด้านใน
ก็เลยบอกว่าให้รอคนข้างในนี่เดี๋ยวให้รอสัมภาษณ์คนข้างใน
อ่าที่แบบชี้ไปข้างหลัง หมายถึงผบตรท่านอยู่ด้านใน
เพราะว่าผมไม่ใช่คนหิวแสงไม่ใช่หน้าที่อะไรของผม
ที่ผมจะมาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนนะเหตุการณ์ณขณะนั้นเมื่อวานนี้
แต่เนื่องจากตอนนั้นสื่อมวลชนก็อยู่กันไกลแบบต้องตะโกนคุยกันก็เลยยกมือทำสัญลักษณ์
ให้เห็นว่าอยู่ด้านหลัง รอให้ผบตรเนี่ยลงมาให้สัมภาษณ์ก็แล้วกัน
แล้วผมก็เดินทางกลับ แต่กลายเป็นว่าไอ้ภาพที่ปรากฏมาเพียงแค่ชั่ว
วินาทีแบบสั้นเพียงช็อตเดียวอะไปแปลความหมายผมผิดหมดเลย อืม รูปแบบเนี้ย
มันเป็นรูปแบบที่เวลารู้ว่าเป็นเด็กผมก็ไปดู ผมต้องดูแน่นอนนะครับ
ว่าว่าเขาก็ให้เจ้าที่ตำรวจเขาก็ทำตามขั้นตอนกฎหมายเยาวชนทุกอย่างนะครับ
เด็กก็ไม่ผวาดผวาไม่อะไรก็เป็นการผมเห็นพอสมควรแล้วผมก็กลับนะครับ
ผมก็กลับซึ่ง มันเป็นเหตุการณ์ที่ใครจะไปรู้ว่าเด็กเกิดขึ้นอยู่ตรงนั้นนะครับ
มีเหตุอะไรผมอยู่ตรงไหนผมต้องไป เพราะผมอยู่กระทรวงมหาดไทยบำบัดทุกข์บำรุงสุขทั่วประเทศและผมไม่ใช่คนหิวแสง
คือจะให้ผมพูดยังไงถ้าผมหิวแสงผมก็เดินไปหาแล้วผมก็ชี้นิ้วโป้งว่าข้างในให้ข้างในเขาพูดนะครับ
อย่าแปลอย่างนี้ผิด ผมไม่ได้บอกอย่างนี้ ผมบอกอย่างนี้นะครับ
จะไม่ให้ผมใช้มือชี้นิ้วโป้งชี้จะให้ผมอะไรชี้ครับ เป็นการอธิบายว่าคนข้างในเดี๋ยวคนข้างในเขาจัดการเองเจ้าหน้าที่เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจัดการเอง คือเป็นการอธิบายว่ามัน
อย่ามาใช้เหตุการณ์แป๊บเดียวนิดเดียวอย่าคุณอย่าทำลายสังคมแบบนี้ นะครับผมพูดได้เลยว่าหน้าไหนที่พูดเรื่องนี้ผมไม่สน
ผมไม่สนครับแต่ผมมีหน้าที่ผมก็ทำแล้วผมก็มีมารยาทผมก็ใช้คำเพราะนักข่าวอยู่ไกลจากผมมากผมก็บอกเดี๋ยวข้างหลังเขาว่ากันนะครับแล้วผมก็เลี้ยวไปเลย อะนี่จะได้เข้าใจกันนะฮะ